มาเช็คราคาสินค้ากันดูว่ามีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่าค่ะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
ยังคงที่นะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่นะคะเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาอาหารทะเลกันบ้างค่ะ
ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยบาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม